คุณผู้ชมครับในขณะที่ภาคใต้นครศรีธรรมราชครับ
ถูกคนร้ายประกบยิงแบบอุกอาจเลย

รู้แล้วว่ามีคนร้ายตามมาประกบ
ตัดสินใจขับรถเลยบ้านไม่เลี้ยวจอดเข้าบ้านนะครับ

ประกบยิง สองถึงสาม นัดขั้นต่ำกระสุนเจาะร่างคือตายคา
รถเลยครับ จุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่นครศรีธรรมราชครับ
ตรงจุดนี้จะเป็นถนนคอนกรีตที่ตัดผ่านหมู่บ้านและจะมี
สวนมังคุดด้วยนะฮะ เป็นเส้นทางที่เขาต้องใช้ในการกลับ ค่ะ
ฝั่งที่นั่งคนขับเลยฮะแล้วกระจกฝั่งที่นั่งคนขับก็มี
รอยกระสุนเป็นลูกปืนขนาดใหญ่คาดว่าคนร้ายใช้ปืนลูกซองเป็นอาวุธสังหารนะครับ
ดูฮะน้องชมพู่และคุณผู้ชม นั่นรูกระสุนนะที่ไฟฉายส่องไปเนี่ยครับ
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชก็ไปตรวจสอบ
หลังจากรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงตายนี่คือรถคันที่นายแม็กซ์ขับมา
เพื่อจะกลับบ้านช่วงกลางดึกแล้วปรากฏว่ามีคนร้ายขับตามมาประกบเขา
พอรู้เขาขับเลยไม่ยอมจอดทั้งที่จะถึงบ้านแล้วนะ ค่ะ
ถนนเส้นนี้กลางคืนมันเปลี่ยวเพราะเป็นถนนคอนกรีตที่ตัดผ่านหมู่บ้าน
แล้วมีสวนมังคุดต้นไม้เต็มไปหมด เลยบ้านไปกะว่าเดี๋ยวจะหนีแต่หนีไม่พ้นครับ
คมกระสุนเจาะเข้าร่างแล้วรถเสียหลักไปชนกับเสาไฟ

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจสอบเก็บข้อมูลหลักฐานร่องรอยของกระสุนปลอกกระสุนลายนิ้วมือแฝงต่างๆ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
หลังจากที่ตรวจสอบเก็บข้อมูลเรียบร้อยเนี่ยนะฮะ ในเบื้องต้นเนี่ยก็ตั้งข้อสงสัย
มันจะมีปมเหตุอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องเพราะข้อมูลล่าสุด
นะครับทางด้านของผู้กำกับการโรงพักษพเมืองนครศรีธรรมราช
เพิ่งมารับตำแหน่งใหม่ได้วันเดียวฮะ แล้วมาเจอคดีนี้เลย ค่ะ
เขาบอกว่ายังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงแต่เบื้องต้นตั้งเอาไว้สองปมด้วยกัน
ขัดแย้งธุรกิจยาเสพติดหรือเปล่า ตามแนวทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ย
ทราบว่าผู้ตายก็คือแม็กนาโนดเนี่ย มีประวัติพัวพันยาเสพติดเป็นขาใหญ่ในพื้นที่
ค้นพบของกลางเป็นยาบ้าสิบเม็ดด้วยในรถนะฮะ
อาจจะมีการหักเหลี่ยมธุรกิจกันหรือเปล่าเลยถูกฆ่า ส่วนปมเหตุอื่น
จะเป็นโกรธแค้นส่วนตัวกับอริใดนั้น อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนเร่งขยายผล
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
สี่ ปี สามถึงสี่ เดือนก่อนเลิกกับเมีย แล้วก็หายออกไปจากบ้านนี่นะ ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยนะฮะนิสัยส่วนตัวก็คือจะไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ดังนั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติม
ทันทีที่มีความคืบหน้ามีความชัดเจนทางคดี